เอาไปดูกันต่อที่ศิลปินจากข้าวสารเรคคอร์ดนะคะ
เขายังเดินหน้าทำความดีกันต่อนะคะ
ก็ช่วยเหลือพยาบาลแล้วก็คุณหมอนะคะ
ที่ไหนขาดคงขาดแคลนก็เดินหน้าเอาของไปบริจาคกันเยอะเลยค่ะ

นำทีมโดยพี่ศักดาอดีตวงอินคาแล้วก็น้องวงโมทีฟนะคะ
พร้อมกับผู้บริหารเดินทางกันไปมอบหน้ากาก
แล้วก็เจลแอลกอฮอลตามโรงพยาบาลต่างแล้วนะคะ

ก็เลยนำแอลกอฮอลแล้วก็หน้ากากอนามัยมาแจกทีมงานด้วยนะคะ
แล้วก็เปิดใจถึงสถานการณ์ของค่ายตอนนี้
ได้รับผลกระทบหนักจากโควิดเหมือนกันนะคะ
แต่ก็งานเพลงหยุดไปแล้วทุกอย่างไม่เป็นไรค่ะ
วงโมทีฟส่วนใหญ่เป็นคนเล่นดนตรี

พี่เขามีการปรับเปลี่ยนมาเป็นพ่อค้า
ขายอาหารประทังชีวิตกันไปก่อน

สักวันสถานการณ์จะกลับมาดีดังเดิมค่ะ

เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับจากบริษัทข้าวสารก็เป็นแทน
ความห่วงใยนะครับ ถึงได้ นำทั้งอุปโภคและบริโภค
มาบริจาคให้กับทุกสถานที่ที่หน่วยงานที่มีความจำเป็น
แล้วก็ผู้ที่แบบตกได้ผลตกกระทบในเรื่องของโควิดสิบเก้า
ก็เป็นกำลังใจกับพี่ด้วยแล้วกันนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้ปรับเปลี่ยนตัวเองมาเป็นพ่อค้าแม่ขาย